น้ำมาต่อเนื่อง ที่มาเหมือนน้ำเลย ครับ

ยังมากันต่อเนื่องนะคะสำหรับงู
ล่าสุดนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ
มีงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวถึงสองเมตร
เขาจะเลื้อยเข้าไปกินไก่ในเล้า

เพราะว่าอวบอ้วนเกินไป สรุปแล้วไปติดอยู่ ครับ

คืองูอ้วนเกินไปหรือไก่อ้วนเกินไป
งูอ้วนเกินไปค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรพร้อมอุปกรณ์เลยค่ะ
เข้าไปจับงูเหลือมยาวห้าเมตร
ขออภัยนะคะยาวกว่าที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมค่ะ
แอบเลื้อยเข้าไปกินไก่ในเล้าของชาวบ้านหมู่ที่

แต่ด้วยความอวบอ้วนของเขานะคะ
เข้าไปไม่ได้ไปได้แค่หัว
ลำตัวติดอยู่ช่องกรงเหล็กเล้าไก่
อยากจะกินก็อยากจะกินตัวเข้าไปไม่ได้
ต้องไปดูที่ท้องว่าไปกินของบ้านข้างมาก่อนหรือเปล่า
ถึงมาเข้าบ้านนี้ถึงเข้าเข้าไปในกรงเขาไม่ได้นะคะ

ลำบากเพราะว่าต้องตัดเหล็กออกไป
ถึงจะเอาตัวเขาออกมาได้นะคะ
ซึ่งเจ้าของไก่นี่ก็คือคุณขวัญชัยแซ่ติ้วนะคะ
บอกว่าเลี้ยงไก่ไข่ไว้หลังบ้าน

เจองูเหลือมขนาดใหญ่ติดอยู่กรงเหล็ก
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จับแล้วก็ตามธรรมเนียม